ก็มีเหล่าคู่รักนะคะจับมือมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะที่นี่นะคะก็มีคู่รักค่ะ
จดทะเบียนสมรสกันคลอเคล้าด้วยเสียงดนตรี
ทำให้บรรยากาศที่สำนักงานอบอวนไปด้วยกลิ่นอายของความรัก
ค่ะและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่สำนักงานเขตบางพลัดมีบรรดาคู่รักค่ะมาจดทะเบียนสมรสค่ะโดยมารอกันตั้งแต่หกโมงเช้าซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็ได้แต่งตัวเข้ากับทีมย้อนยุคสไตล์ยุโรปค่ะมีวงดนตรีจากกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวมาบรรเลงสร้างบรรยากาศให้การจดทะเบียน
ในวันนี้ดูอบอวนและเปี่ยมไปด้วยความรักมากขึ้นด้วยค่ะ นายวุฒิชัยบุญสิทธิ์ผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่จัดทีมงานสไตล์ยุโรปนะคะก็เพราะว่าความรักเกิดขึ้นได้ทั่วโลกเกิดขึ้นได้ทุกที่ค่ะจึงอยากจัดงานที่มีทีมเป็นสากล
และช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีคู่รักค่ะมาจดทะเบียนคู่แรกชุดแรกนะคะสิบเก้าคู่ซึ่งคู่รักที่แต่งกายมาเข้ากับทีมงานมากที่สุดก็จะได้รับของขวัญเป็นทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงไปพร้อมกับของขวัญอื่นๆด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะคู่รักสามสิบคู่แรกที่มาลงทะเบียนแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกันก็จะได้กระเป๋าเดินทางกลับไปฮันนีมูนด้วยนะคะโดยมีผู้อำนวยการเขตกล่าวคำอวยพรแล้วก็มอบของรางวัลค่ะ ผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะคะบอกว่ากิจกรรมปีนี้ค่ะต้องการกระตุ้นให้คู่รักเห็นความสำคัญของการจดทะเบียนสมรสและต้องการสื่อความหมายที่แท้จริงของสำนักงานเขต
จริงแล้วคำว่าบางพลัดไม่ได้หมายความว่าพลัดพรากค่ะแต่หมายความว่าพลัดหลงบางพลัดจึงเป็นเหมือนสถานที่
ที่ทำให้คู่รักที่พลัดพลาดกันได้มาพบรักกันไปฟังเสียงกันค่ะ
เตรียมงานเอาไว้พร้อมสำหรับที่จะดูแลของพี่น้องเนี่ยนะ
เอ่ออย่างน้อยวันนี้ที่สุดเลยเนี่ยคือความตั้งใจที่เราอยากจะเอ่อ
ทำบรรยากาศให้พี่น้องได้มีความสุขกันในคู่เบาสาว
โดยเฉพาะที่เมื่อกี้เราจะได้เห็นเนี่ยก็คือการแต่งตัวเนี่ย
นี่คือข้ารายการของเราทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็มีการแต่งตัวที่อยากจะให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ
แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ คู่เบาสาวที่ใครแต่งตัว
เข้ากับคอนเซ็ปต์ของงานวันนี้กับเราก็มีการแจกทองให้ด้วย
นะครับคำว่าบางพลัดตัวนี้ไม่ใช่พลัดพราก
เป็นว่าพลัดจากที่อื่นมาแล้วมารวมแล้วมีความสุขกับที่เขตนี้
และนางสาวชะลาลัยนามขันชาวจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็บอกว่าสาเหตุที่มาจดทะเบียนสมรสที่นี่

ตรงกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่
พลัดพลากหางหายไม่เจอกันมานานกว่าสิบปี

และครองรักกันมากว่าสี่ปี
และชวนกันมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้
ไปฟังเสียงของทั้งคู่กันค่ะ

จริงความหมายมันก็เหมือนกับชีวิตจริงของเรา
คือหายกันไปเป็นสิบปีแล้วกลับมาเจอกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยตัดสินใจมาจดทะเบียน

เพราะว่าครั้งเดียวก็เลยอยากทำอะไรให้ตัวเอง

นอกจากทั้งสองคนจะรักกันแล้วก็
อยากให้รักและเคารพพระในบ้านด้วยค่ะ

เพราะจะเป็นการส่งเสริมให้รักยืนยาวกันมากขึ้นค่ะ
และขณะนี้นะคะก็ยังมีเหล่าบรรดาคู่รักค่ะ
จับมือกันมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะเปิดให้จดทะเบียนสมรสจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศที่สำนักงานเขตบางพลัดค่ะ